ไม่รอช้า เวลามีค่าทุกนาทีเลยนะคะ บอกเลยว่ามันมีค่าทุกนาที เอาทุกเรื่องให้ละเอียดยิบพื้นดวงเลย
ร้อนจังเลยสตูร้อนขึ้นมาทันทีเลยอะ

ตามดวงถ้าช่วงวันที่เกิดอยู่ราศีกรกฎ
ถ้าตามลักษณะเวลาเกิดเนี่ยลักษณะอยู่ราศีกัน
จากอาทิตย์กำเนิดอยู่ในราศีกรกฎเนี่ยเป็นราศีแม่ธาตุน้ำ
แล้วคนเกิดในราศีกรกฎชีวิตก็จะมีการ
หนึ่งเดินทางเปลี่ยนแปลงแต่ลักษณะราศีกันเนี่ยมันเป็นตัวแปรเปลี่ยนนะ
เพราะมดดำเขาอยากรู้นี่ใช่ไหมราศีไหนที่มีครอบครัวยาก
กันพิจิกมีนสามราศีนี้
สมน้ำหน้าเธอมีครอบครัวยากแล้วล่ะ คุณพี่คะเรารักกันไม่ใช่เหรอคะ เธอมีครอบครัวยากแล้ว เมื่อกี้ยังเป็นห่วงน้องอยู่เลย ฟังแล้ว มีน
รู้สึกดีจังเลยค่ะ แต่มันไม่ได้เป็น
มันดูแบบน่ากลัว ไม่น่ากลัวเพราะว่าคน

มีคนรักก็ไม่เห็นมีปัญหาอะไร

เขาจะไม่เล่นกับเราสมมุติแบบไปเล่นอะไรทะโมนทะโมนตามเด็กผู้ชาย
เราก็เราก็อยากจะไปเล่นกับเขาประมาณอย่างนั้นนะคะ
ตอนเด็กพี่น้องพี่ก็เป็นผู้ชายน้องก็เป็นผู้ชาย
แต่คุณเนี่ยแสบกว่าพี่น้องคุณอีก แสบขนาดไหน
ก็คือจริงถามว่าแสบไหมคือเรารู้สึกเราเป็นคนรักความถูกต้องมากกว่าค่ะ
เหมือนแบบเวลาอยู่ในโรงเรียนตั้งแต่อนุบาลเลยอย่างนี้ค่ะ
คือเราจะรู้สึกว่าไอ้ภาพที่เราเห็นแบบ
ไอเด็กผู้ชายวิ่งมาเปิดกระโปรงเด็กผู้หญิงเนี่ย
แล้วเด็กผู้หญิงก็ร้องไห้แงเรารู้สึกว่าเฮ้ย

เรารู้สึกว่าทำไมเราไม่ปกป้องดูแลตัวเองได้ล่ะ
ฉะนั้นแบบบางทีแบบเพื่อนผู้หญิงที่แบบ

มีวันหนึ่งเนี่ยหมอม้าเล่าให้ฟังว่าไปโรงเรียน

แล้วคนก็งงม้าก็งงว่าทำไมแบบ

เหมือนเด็กยืนออกันเยอะแยะแต่ทำไมมีม้าตัวนี้ว่างอยู่

ในดวงมันบอกไหม

คืออย่างนี้ครับเข้าดวงชะตาลักษณะอยู่ราศีกัน
เลขประจำตัวหรือดาวประจำตัวคือดาวพุทธ

ไปอยู่ในเรือนลาพระราศีกรกฎ
หมายถึงว่าราศีกรกฎ
เป็นราศีตามวันที่เกิด

และอยู่ร่วมกับดาวอังคาร
ซึ่งเป็นดาวตัวแทนของความกล้าเหมือนผู้ชาย

ซึ่งเป็นดาวแห่งความร้อนความแรง

ก็แปลว่าเป็นคนที่รักความยุติธรรม

ไม่ใช่เป็นคนที่หมายถึงว่าก้าวร้าว

บางทีในเรื่องที่ตัวเองผิด

ว่าอันนี้ถูกอันนี้ถูกเพราะทำถูกดังนั้นอันนี้ผิดเล็กน้อยเป็นโมคะ
คุณพ่อคุณแม่ขอร้องให้เรียบร้อยไหมคะ คือ คงไม่ขอร้องแต่เชื่อว่าเขาก็คงอยากให้เราเรียบร้อยแหละ

ก็คือจริงจะบอกว่าที่บ้านเราเนี่ยชิลมาก
เหมือนแบบป๊าป๊าม้าเนี่ยเขาจะค่อนข้างแบบ
เหมือนตามอยากที่ลูกอยากจะเป็น

คือเขาเจตเชียวว่าอันนี้มันเป็นความ
มันเป็นความโชคดีของพวกลูกนะคะ

ใช่เหมือนเขาเรียกว่าเหมือนทำให้เรามีสำนึก

ดาวประจำตัวไปเป็นลาพะแก่ตัวเอง
เชียร์สามารถที่จะเล่นละคร

จะเรียกน้ำตาจะทำอะไรยังไง

มีราหูจากอาริมะเร็งตัวเอง
แปลว่าอะไรเป็นคนที่นิสัยกวนประสาท
ชอบหามุมแกล้งมันแสบมันเหยาะมันแย่มัน
นี่คือเป็นคนโรคจิตมาก

มีอะไรก็ตามทีที่เขาจะเล่นมันได้วะนี่

มันใช่ใช่ไหมมันใช่ เห็นไหม เห็นไหม เรานี่ ไม่ จริง นี่คือแฟนคลับ ที่อยู่ใน
กันมากี่ปีแล้วนี่ อยู่มาตั้งแต่เด็ก ตั้งแต่เชียร์อายุสิบห้าดูหน้า

คำถามคือตรงไหม มาก ไม่จริง แล้วเป็นคน

รู้ทันเหมือนว่าเป็นคนคือราหูเนี่ย

ใครเป็นดาราหรือนักแสดงราหูต้องเด่น

คือตัวของเชียร์เนี่ยมีอารมณ์กล้าได้กล้าเสีย

เองรู้ไหมข้ารู้มากกว่าเองอีก

ดักทางคนได้ดักจังหวะ
แต่เขาบอกว่าเขาไม่เคยคิดว่าเขาจะเข้ามาในวงการเลย
เพราะอะไรในดวงแล้วเป็นยังไง จริง

เราไม่รู้นะในดวงชะตาพุธกับอังคารเนี่ย
แปลว่าเวลาว่าหรือดุเนี่ยน่ากลัว

ถ้าดุแบบถึงเวลาต้องดุคือจะแบบ

เวลาทำงานออฟฟิศเขาบอกเวลาดุก็คือจะดุจริง
ก็ดุแต่จริงแล้วคือเราเป็นคนอะไรง่าย

เราเนี่ยได้รับความสบายในการดูแลตั้งแต่เด็ก
ว่าแบบจะอิสระทางความคิดอะไรก็คือทำไป

อิสระเหมือนเคารพในความเป็นคุณแล้วเนี่ย

จำไม่ได้เหมือนกันว่าเราไปอยู่ตรงนั้นได้ยังไง

ภายในเดือนสองเดือนเนี่ยถ่ายตัวนี้ตัวนี้ตลอดเลย
เราก็งงจำไม่ได้เหมือนกับว่าเราไปอยู่ตรงนั้นได้ยังไง
ดวงมีราหูยังไงก็ต้องเข้ามาในวงการบันเทิง

คือจันทร์เนี่ยถ้าทับหรือเล็งชะตาใคร

นี่แสดงแม่เขาห่วงแม่เขาห่วงตัวตัวเชียร์มากนะ

ชีวิตแม่คือจิตวิญญาณดวงชะตาผู้ใด

และพระจันทร์เร็งดวงชะตาคนเกิดราศีมีน

คือการแสดงในความเป็นไปในความสมบูรณ
มันจะไม่ปรากฏมันจะปรากฏเมื่อเกิดความบกพร่อง
เช่นเขามีตัวจริงอยู่

เป็นโอกาสหลักที่เดิมที่เขามีอยู่
พระจันทร์เป็นพระจันทร์รูหมายความว่า
ตัวเขากับแม่มีความผูกพัน
และแม่ห่วงมากแต่ทะเลาะกับแม่ตลอดชีวิต

มันมีอย่างนี้นะอาทิตย์ผิดอังคาร

ศุกร์เสาเป็นเสี้ยศัตรูจันทร์กับครู

เชียร์เนี่ยจันทร์อยู่ในเรือนครู

มันรักกันแต่ก็ทะเลาะกันมันเห็น
มันชอบกันแต่ก็มีเรื่องขัดกันตลอดเวลา
นี่คือความหมาย แต่ก่อนค่ะชีวิตแต่ก่อนที่

มีเรื่องทะเลาะแบบทะเลาะแรงเลยก็มีเหมือนกัน
แต่คือไม่ใช่ทะเลาะเพราะแบบอะไรไม่ดีนะ

ปรับความเข้าใจอะไรทุกอย่างมันได้เร็ว

แล้วโมเดลลิ่งมาทาบทามอยู่ตอนไหน
คือเป็นวันที่เราไปเรียนพิเศษที่สยาม

เพราะคิดว่าแค่ถือหนังสือไปเรียนแล้วก็กลับบ้าน

เหมือนกองถ่ายแฟชั่นเราเดินผ่านแล้วไปหยุดดูงง
แล้วแป๊บนึงเดินออกมาก็มีโมเดลลิ่งวิ่งตามลงมา

เพราะเพื่อนเราแบบหุ่นแบบสวยแบบโมเดลเลยค่ะ

เป็นจุดกำเนิดที่ทำให้แบบเหมือน

ประกวดครั้งแรกแต่ได้ตำแหน่งด้วยนะคะ

แล้วก็ได้ขวัญใจช่างภาพสื่อมวลชน

ไม่มีทางชีวิตนี้ฉันจะไม่ประกวดอีกแล้ว

เราไม่เคยใส่ส้นสูงมา ก่อน มันไม่ใช่ ตัวตนของเราใช่ไหม

เพราะว่าคือในคนที่ประกวดอะค่ะ
อายุ สิบห้าถึงยี่สิบห้า แล้วเราเด็กสุด

เราดูน่าจะขำในสายตาเขาด้วยซ้ำอย่างนี้
เราก็เลยรู้สึกว่าหวยเราไม่ชอบบรรยากาศแบบนี้เลยอะ

คือถ้าโพสต์ปกติคนอื่นเขายืนกันแบบ

คือเรายืนเนี่ยมืออย่างนี้แต่มือนี้เรายืนอย่างนี้ค่ะ

เกร็งมากซะจนแบบเราไม่รู้ตัวว่าเราทำได้ดีหรือเปล่า
แต่ในที่สุดเราก็ได้ขวัญใจช่างภาพมา

ได้เขามีทางแมวมองให้คุณไปเป็นศิลปินในสังกัดเลย

ยังจำอยู่เลยพี่เขาชื่อพี่แดง

คือเชียร์ว่าเชียร์น่าจะไม่เข้าทางมั้ง

เขาก็โอเคไม่เป็นไรมาลองก่อน
คือง้อเราอยู่แบบหลายรอบมากจนเราต้องไป

คือเป็นศิลปินเนี่ยเชียร์ไม่แน่ใจเลยค่ะ

ก็อาจจะยังพอร้อง ได้อะไร อย่างเงี้ย ก็หลังจากนั้นแป๊บเดียวเองกลับมาเขาติดต่อให้เล่น เอ็ม วี เลย ใช่ ค่ะ ช่วงที่ เอ็ม วี ออกเนี่ยมันเป็นมันอยู่ในช่วงที่เรา พอได้พอได้ เออเออเออ พอพอจาก เอ็ม วี ใช่ไหมคะถึงได้ได้ ได้ได้ประกวดมิสทีน
กวดมิสทีนพอดี ซึ่งจริงๆมิสทีนเนี่ยมันมาจากโมเดลลิ่งที่เห็นเราที่สยามนั่นแหละค่ะ

เขาก็บอกว่าเออเวทีนี้มันเด็กหน่อย

เราก็ยื่นคำขายคำนี้ไปเลยเชียบอกว่า
ม้าถ้าเวทีนี้นะ

พูดอย่างนี้เลยค่ะม้าก็อ้าโอเคลูก

ในที่สุดวันที่ไปประกวดด้วยความกระเปิ๊บกระ

ความเป็นผู้หญิงก็น้อยเหลือเกิน

ดาวประจำตัวไปเป็นลาพะแก่ตัวเอง
ร่วมกับดาวอีกสองสามดวงแปลว่าอะไรรู้ไหม

ฮะเดี๋ยวก่อน

ไม่ต้องไปทำอะไรไม่ต้องมีอะไรให้ตุ้ม

นานๆทีจะมีแบบเหมือนคนที่จะเดินเข้ามาขอเบอร์เราปุ๊บ
เราก็ขวยเขินเบา
แต่ปรากฏว่าเขาไม่ได้ขอให้ตัวเอง ผายมือ ไปนั้น อืมเพื่อนพ่อเลย ขอให้ เพื่อน ฮะ ปีนี้ฮะ
ปีแล้วราศีไหน ที่มีการเปลี่ยนแปลงเรื่องงาน
แล้วคุณจะรุ่ง